พิศนุโลกนะครับก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
มีรถกระบะบรรทุกคนงานคันหนึ่ง
เขายืนยันว่าเมาแล้วขับ
สำหรับคนที่เขาประสบเหตุถูกชนเข้าไปนะ
เพราะว่ารถเก่งที่ถูกชนเนี่ยเข้ามากันสามคน
พ่อแม่ลูกเมียกับลูกเขาตายนะฮะ ค่ะ

แล้วเขาบอกเขาเห็นคนขับรถกระบะเดินลงมาเนี่ยแบบเซมาเลย
เซมาเลยเมาแน่เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่จังหวะตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เห็นรถเก๋งสีดำผ่านไปแล้วมีเสียงมาเนี่ยฮะ

กล้องวงจรปิดจะได้ยินเสียงตรงนี้แล้วก็ช่วงที่รถผ่านไปนะครับ
พ่อแม่ลูกมาด้วยกันสามคนนะครับ
ถนนสายพิศนุโลกกำแพงเพชรที่อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
รถกระบะเนี่ยแหกโค้งมาชนรถเก๋งคันสีดำ
ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นี่แล้วชาวบ้านก็วิ่งไปดูกัน
มีวงจรปิดอีกจุดหนึ่งนะครับที่เกาะกลางถนน
จะเห็นภาพรถกระบะสีดำบรรทุกคนงานมาเต็มคันรถ
นี่ขับตีโค้งมาอย่างเร็วเลย คนงานเต็มเลยนะฮะ ค่ะ
แล่นผ่านกล้องไปหลังจากนั้นไม่นานก็คือไปชนรถเก๋งสีดำ
ฝั่งนี้เขาก็มีตายนะ ฝั่งคนงานเนี่ยสาหัสแปดนะครับ
ตายไปสอง ส่วนฝั่งรถเก๋งมากันสามคนพ่อแม่ลูก
แม่กับลูกนี่ตาย นะ ค่ะ โอ้โหสภาพรถพี่อุ๋ยดูสิคะ
เพราะว่าเข้าฝั่งซ้ายพอดีฮะ ส่วนคนขับที่เป็นสามีเป็นคุณพ่อเนี่ย
รอดมาได้ เหตุการณ์นี้นะครับทางสามีของผู้เสียชีวิต
โพสต์ภาพสะเทือนใจที่ภรรยากับลูกน้อยเนี่ย
อายุเพิ่งสามขวบลูกสาวนะฮะอยู่ในพิธีรดน้ำศพนะครับ
ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยตอนที่ขับรถไปตลาด
ออกจากบ้านไม่ถึงสองกิโลนะครับมาถึงโค้งบ้านแหลมเจดีเนี่ย
กระบะบรรทุกคนงานเนี่ยแหกโค้งมาเข้ามาเลนของรถเก๋ง
พยายามจะหักหลบแล้วแต่ไม่พ้น สุดท้ายชนประสานงากัน
ภรรยากับลูกก็เสียชีวิต คือคนขับรถเก๋งเขายืนยันว่า
คนขับกระบะเนี่ยเขาเห็นว่าเดินลงมาจากรถหลังเกิดเหตุ
แล้วเดินเซยังไปถามว่าทำไมขับรถแบบนี้
ได้แต่บอกไม่รู้ไม่รู้ ตำรวจไม่ตรวจวัดแอลกอฮอล์ในที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ให้ไปตรวจตอนที่คุมตัวไปโรงพัก
ปริมาณแอลกอฮอล์คือ สี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวลองฟังเขาหน่อยนะฮะ
แล้วอยู่รถเก่งมันก็
เลนผมนี่แหละอืมครับยืนยันว่าเราอยู่ในเลนเราครับ
ก็ไม่รู้นะครับ ครับ ต่าง
คนสั่งมันก็อยากจะถูกกันนะครับแล้วก็มีแบบว่ามี
คนมาเฮ้ยมึงยังไง
มีแล้วครับผมก็รู้สึกเสียใจอยู่นะครับ แต่ว่าทางญาติคู่กรณีผมว่าอยากจะไปผมอาจจะไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมอยู่แล้วครับ
นี่คนขับกระบะชื่อนายอุดรนะวันนี้มาสพบังรกรรม
วันนั้นนี่สภาพเป็นอย่างนี้เสื้อเหลืองนะฮะ
แต่วันนี้มาพบตำรวจเนี่ยคือวันนั้นก็พาไปตรวจแอลกอฮอลที่โรงพัก
แต่สี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เกินกฎหมายกำหนดห้ามเกินห้าสิบ
แล้ววันนี้เขาบอกเขาผมก็ดื่มมานั่นแหละแต่มันแหมมันดื่มตอนหลังเลิกงานแล้วมันแอลกอฮอล์มันไม่เหลือแล้ว
ของลูกสาวแล้วก็หลานสาวที่เสียชีวิต
บอกว่าทางครอบครัวก็ยังคล่องใจเรื่องการ
ตรวจแอลกอฮอล์ของคนขับรถกระบะอยู่นะครับ ดูแลรับผิดชอบ
เสียไปทั้งสองคน เท่าไหร่ก็ไม่คุ้มค่ะเพราะว่า น้องเนี่ยก็เป็น คนหลักในบ้านเลย โอกาสให้เขามากราบครับขอขมาศพก่อนที่จะเผาไหมครับ ก็บอกให้เขามาค่ะเขาก็ไม่เห็นมาค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะบรรทุกคนงานนะครับ
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจและทรัพย์สินเสียหายนะครับ